มีการแถลงข่าวมีประเด็นหนึ่งที่มีความสงสัยเกิดขึ้นนะคะ
ก็คือช่วงที่พลตำรวจตรีเอกลักษณ์ลิ้มสังกาศ
ผู้รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกที่เล่าเบื้องหลังนะคะ
ว่าภูมิกับโจ้ติดต่อมาแล้วก็ให้ไปรับตัวที่หน้าสพแสนศุกร์ชนบุรี
ถึงเวลานัดมีรถเก๋งสีขาวขับมาส่งนะคะรถเก๋งสีขาวคันนั้นเป็นรถของใครนะคะ
ใครอยู่ในนั้นแล้วก็ขณะเดียวกันก็มีการเปิดเผยเส้นทางค่ะที่ภูมิกับโจ้นั้นหลบหนีนะคะ
เส้นทางที่ภูมิกับโจ้ใช้หลบหนีนะคะมีการขับรถออกจากกรุงเทพนี่ค่ะ
แล้วก็มุ่งหน้าทางมอเตอร์เวย์ตามลูกศรชี้ไปนะคะจนมาถึงชลบุรีเข้าแหล่งกบดานค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะที่หน้าสถานีตำรวจภูทรแสนศุกร์
ที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีพบว่ามีกล้องวงจรปิดติดอยู่ด้านหน้าโรงพักทั้งซ้ายและขวาสองตัวนะคะ
กล้องเนี่ยจะสาดมาเห็นด้านหน้าที่รองผู้บัญชาการภาคหกบอกว่าเป็นจุดที่ยืนรอผู้กำกับโจ้มามอบตัวได้ชัดเจนนะคะ
แล้วก็จะมีกล้องอีกตัวหนึ่งที่หน้าประตูทางเข้าติดกับป้ายสพแสนศุกร์
อันนี้จะหันหน้าไปทางถนนข้าวหลามทางเข้าหน้าโรงพักจะเห็นภาพกว้างนะคะ
กล้องวงจรปิดตัวนี้จะเห็นเลยค่ะว่ารถคันที่มาส่งนั้นเป็นรถสีขาวจริงหรือเปล่า
นี่นะคะกล้องตัวนี้นะคะแต่ทีมข่าวเนี่ย
เนี่ยค่ะก็ไปถามนะคะกับตำรวจ
ซึ่งก็ไม่อนุญาตให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดของสพนะคะ
ถ้าจะขอก็ต้องมีหนังสือมาหรือไม่ก็ต้องขออนุญาตทางผู้บังคับบัญชาระดับสูง
แล้วก็ยังไม่ได้ตรวจสอบด้วยว่ากล้องนั้นมีประสิทธิภาพการใช้งานยังดีอยู่หรือเปล่า
ทีมข่าวของเราไปได้คลิปค่ะเป็นคลิปที่อยู่เยื้องกับสภแสนศุกร์
ไม่ให้ไม่ให้ตรงนั้นเราไปหามา ครับ ไปหาที่อื่นมา
จับภาพได้แล้วหลังจากนั้นหนึ่งนาทีผู้ต้องหาเดินลงมาจากรถเดินไปด้านข้างสภ.แสนสุข
ซึ่งตรงนั้นเป็นลานจอดรถหลังจากนั้นเนี่ยขบวนรถสี่ห้าคันขับตามเข้ามา
แล้วพบว่ามีหนึ่งคันแปะตราโล่ข้างรถด้วย นะคะเนี่ยนะคะ อืม
อีกสองนาทีขบวนรถเนี่ยขับออกมาจากสภ.แสนสุข นี่ค่ะเป็นภาพนี้นะคะ
นี่ฮะรถสีดำมีตาโล่ตำรวจเลี้ยวเข้าไปแล้วนะครับ
คือถ้าจะเอาภาพกล้องวงจรปิดของทางสพเนี่ยไม่ได้ อ่า
อันนี้เป็นภาพจากมุมอีกมุมนึงซึ่งอยู่เยื้องกับสพแล้วจับภาพอันนี้ไว้ได้
ครับ นะคะทีมข่าวไปสอบถามแม่ค้าแถวๆนั้นค่ะแถวสภ.แสนสุขนี่แหละก็บอกว่า
เมื่อวานนี้ช่วงประมาณบ่ายสามโมงถึงบ่ายสี่โมงมีรถเก่งสีขาวมาจอดริมถนนด้านหน้าโรงพักจริง
จอดตรงถนนข้าวหลามหน้าสถานีตำรวจภูทรแสนศุกร์แล้วก็มีรถหลายคัน
มีตำรวจแล้วมีทหารมาด้วยถ้ามองไม่ผิดนะคะ
พอเห็นข่าวถึงได้ทราบว่ามีการมามอบตัวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรม
ก็เห็นในสื่อก็รู้สึกตกใจค่ะ